คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อย
เรื่องของความมั่นคงภายในประเทศกันหน่อยนะคะ
ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการสั่งการ
ให้มีการสำรวจกล้องวงจรปิดทั่วประเทศค่ะ
อยากจะให้มีการเชื่อมโยงกล้องวงจรปิดในแต่ละพื้นที่
เชื่อมโยงให้เข้าสู่ระบบเดียวกันทั้งประเทศเลยนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหาร
ซึ่งก็บอกว่าที่ประชุมได้มอบหมายให้ผู้ตรวจราชการของสำนักนายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่บูรณาการร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและตำรวจของแต่ละพื้นที่
ครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะ เพื่อสำรวจจำนวนกล้องวงจรปิดของหน่วยงานต่างๆ
ได้ติดตั้งครอบคลุมทุกพื้นที่หรือไม่
คาดว่าจะรู้ผลช่วงเดือนมีนาคมปีหน้านะคะ ก่อนจะนำมาวางแผนติดตั้งในจุดที่ยังไม่มีการเชื่อมต่อค่ะ แล้วนี้ก็จะรู้เราก็จะรู้ว่าที่เราติดไปทั้งหมดนั้น
นอกจากนี้นะคะก็บอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่ากล้องที่มีอยู่ทั่วประเทศมีจำนวนเท่าไหร่
ทั้งทั้งที่เคยสั่งไปเมื่อสองปีที่แล้วให้ติดตั้งกล้องเพิ่มในจุดเสี่ยง
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
และไม่เกี่ยวกับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ได้ทำกันอยู่แล้ว
แต่ว่าการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเพื่อต้องการให้รู้ภาพรวมทั้งหมด
เพื่อให้เกิดการเชื่อมต่อกันทั้งประเทศให้ได้ค่ะ